ส่วนเรื่องนี้ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะคะที่ก่อนหน้านี้เล่าไปเมื่อสองวันก่อนที่สมุทรปราการ ที่ไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งถูกแทงไปห้าแผลเสียชีวิตอยู่ที่ร่องน้ำข้างทางอะนะคะจากการตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินเข้าไปในซอยจุดที่พบศพอะค่ะคือเดินเข้าไปสามคน แต่ขาออกครับ เนี่ยออกมาแค่สองคน ตำรวจก็เลยเรียกตัวสองคนนั้นน่ะมาสอบปากคำซึ่งก็เป็นคนรู้จักกับผู้เสียชีวิตนี่แหละ ครับ
รับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุเนื่องจากความหึงหวง
ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นผู้พิการทางการได้ยินนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
แถลงผลจับกลุ่มนายจักริดชินรัฐอายุยี่สิบสี่ปี
และนางสาวบัวทองวิเศษอายุสามสิบหกปี
สองคนนี้ค่ะเป็นผู้ต้องหานะคะ
ซึ่งทั้งคู่เป็นผู้พิการทางการได้ยินนะคะ
ก็มีผู้ที่สามารถเป็นล่ามภาษามือ
เป็นผู้ที่ช่วยตำรวจในการสอบปากคำ
จากการสอบปากคำได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือเขารับสารภาพว่าเขาเนี่ยเอามีดแทงผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาววัดสุมนบัวอ่อนหรือกุ้งอายุสามสิบหกปี

ผู้เสียชีวิตก็เป็นผู้พิการทางการได้ยินเหมือนกัน
พอแทงเขาเสร็จทิ้งศพลงข้างทางค่ะ
เมื่อสิบแปดตุลาคมชาวบ้านไปเจอศพนะคะ

สภาพศพของนางสาววัดสุมนเนี่ยถูกแทงที่หน้าท้อง
ต้นขาซ้ายที่มือข้างขวารวมแล้วห้าแผล

ห่างออกไปสักร้อยเมตรเจอกระเป๋าสะพายสีแดงของผู้หญิง
ตกอยู่ในร่องน้ำเหมือนกับสายคล้องขาด
ก็ไม่มีอะไรในกระเป๋าเลยนะคะ
นี่ค่ะจุดที่พบศพคือซอยมหาชัยหมู่สิบสามอำเภอบางพลีสมุทรปราการ

ตำรวจสพบางแก้วเจ้าของท้องที่
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
ตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีสิบเจ็ดตุลาคมก็คือภาพนี้นะคะ
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินเข้าไปในซอย
ไปกับเพื่อนสองคนผู้ชายคนนึงผู้หญิงอีกคนนึง
เดินเข้าไปในซอยตอนเดินเข้าไปไปสามคน
ขาออกค่ะคือผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงนะ
ขาออกออกมาแค่สองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่ง

ก็เนี่ยขยายผลจากภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
นำมาซึ่งการควบคุมตัวสองคนนะคะที่เป็นผู้ต้องหา
แล้วก็เป็นผู้ที่พิการทางการได้ยินก็มีล่าม
จากสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยมาช่วยสอบปากคำนะคะ
ทีนี้ค่ะ ตัวนายจักริด เขารับสารภาพ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวนางสาวบัวเนี่ยค่ะ
ก็ชวนไปนัดผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นอดีต
ภรรยาของสามีนางสาวบัวค่ะเหมือนกับไปเคลียร์ปัญหาหัวใจกัน
อ้างว่าทำไมยังไปคุยกับแฟนเขาผ่านทางเฟซบุ๊กอะไรประมาณนี้นะคะ
นัดไปคุยกันแต่ว่าเอามีดไปด้วยไงคะนัดไปคุยเนี่ย
พอคุยกันมาตกลงกันไม่ได้ตัวนายจักริดเอามีดแทง
นางสาววัดสุมนต์ไปครั้งหนึ่งนี่ค่ะทีเนี้ยแทงแค่ครั้งเดียวนะ
ตัวฝ่ายชายบอกแบบนี้นะ ตัวนางสาวบัวบอกว่า ทำไมแทงแค่ครั้งเดียว
คือคว้ามีดมาแทงต่อจนนางสาววัสสุมนเสียชีวิต
แล้วก็ผลักศพตกลงไปที่คลองข้างทางเดินนะคะ
ครับ ไม่ยินนะ ใบนี่หู หูตึงเลยหูตึงร้อยเปอร์เซ็นต์. ใบไม่ดี
กูพูดบอกตัวกูเอง ไปสาม

ใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาเนี่ย
หนึ่งสองกลับมาเพราะเขาแทงคนเดียวไอ้ตัวนี้นอน

ฝ่ายชายบอกฝ่ายชายแทงไปหนึ่งแผล
ฝ่ายหญิงคว้ามีดแทงต่อไปอีก
ผู้เสียชีวิตตอนที่พบศพเนี่ย
มีบาดแผลถูกแทงห้าแผลเลยนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนสนสพบางแก้วแจ้งข้อหาทั้งสองคน

ซึ่งก็เป็นผู้พิการทางการได้ยินเหมือนกัน
ก็ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความ
แสดงความอาลัยผ่านเฟซบุ๊กนะคะ